อยากให้ช่วยดูคลิปนี้หน่อยนะครับพี่เบิร์ตก๊อฟและคุณผู้ชมด้วยว่า
เขาไม่รู้จริงหรือเขาแกล้งไม่รู้นะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋งค่ะคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยไปจอด
ตามรายงานข่าวเห็นบอกว่าไปจอดที่ลานจอดรถแล้วจอดช่องคนพิการด้วยนะคะ
สักพักหนึ่งลงไปทำธุระแล้วกลับมาที่รถ
จังหวะที่จะออกตัวค่ะคุณผู้ชมเหมือนเลี้ยวไม่พ้น
ก็เลยต้องถอยถอยมาตั้งหลักแล้วก็ลักษณะคือจะหาวงเลี้ยว
ตีวงเลี้ยวรถก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ
คิดว่าตัวเองเป็นรถสิบล้อหรือเปล่าต้องถอยยาวขนาดนั้น
นี่จังหวะถอยค่ะคุณดูนะคะจังหวะถอยเนี่ยไปชนเข้ากับ
ลักษณะเป็นอ่างล้างจานของร้านขายหมา ล่า เนี่ ย เห็นไหมคะ เฮ้ย อ้าว ชน แล้ว
ไม่รู้สึกจริงเหรอ นี่ไงถึงถามว่าไม่รู้สึกจริงเหรอ
ว่าคุณเนี่ยถอยรถชนทรัพย์สินเขาได้รับความเสียหาย
แล้วตามรายงานข่าวคนแถวนั้นก็พยายามตะโกนบอกผู้หญิงที่ขับรถเนี่ย
บอกคุณชนร้านของเขาคุณชนของของเขาเห็นไหม
เนี่ยจังหวะที่มีคนตามไปนะคะแต่ผู้หญิงคนนี้คือเหมือนไม่สนใจอะค่ะ
พฤติกรรมเนี่ยมันส่อทำให้เจ้าของร้านหมาล่าเนี่ย
ตีความเจตนาของผู้หญิงคนนี้คือไม่รับผิดชอบ
ถ้าจะอ้างว่าตอนชนไม่รู้แต่ตอนเจ้าของร้านไปยืนขนาดขนาดนี้ต้องรู้แล้วล่ะ

ถูกไหมคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยเห็นไหมคะ
นี่เนี่ยจังหวะเนี้ยพยายามไปตามอะ เออไปเลยนั่นน่ะเห็นไหมล่ะ ไปเลยเหรอ
ไปไหมล่ะภาพมันฟ้องว่าไปเลยอะนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณห้าทุ่มกว่าวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
ในซอยเรวดีห้าสิบสี่อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
เจ้าของร้านหมาล่าชื่อว่าคุณชุติกาเนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่าฝากตามรถคันนี้ให้หน่อย
ขับรถคันดังกล่าวคือเป็นผู้หญิงคนขับรถนะ
อายุประมาณสามสิบกว่าปีแล้วตามรายงานข่าว
เจ้าของร้านบอกว่าตอนที่ถอยรถเนี่ย
คุยโทรศัพท์ไปด้วยนะคะ คุยโทรศัพท์ไปด้วยเลยอาจจะ
ไม่ได้มีสติกับการถอยรถหรือเปล่านะคะ
แล้วสิ่งที่ชนเนี่ยก็คือน่าจะเป็นอ่างล้างจานนะฮะ
มูลค่าพันสองร้อยบาทได้รับความเสียหายนะคะ
เจ็บใจที่ไม่ยอมจอดมาคุยนะคะ
เออล่าสุดค่ะเข้าคลิปนี้เนี่ย
ไปแจ้งความแล้วที่สพเมืองนนทบุรี
อยากให้ตำรวจสพเมืองนนทบุรีเนี่ย
ตามตัวคนขับรถเก่งคันนี้มารับผิดชอบ